คุณผู้ชมไปดูการรำแก้บนของผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการที่ท่านประยุทธ์ได้กลับมาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่อ
เดี๋ยวจะบอกว่าเขาเป็นใครแต่ไปดูภาพรำแก้บนกันก่อน

แล้วก็เอาข่าวนี้มาอยู่ในแพ็ครวมพลคนดวงเห็งเนอะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเลขหรือว่าการถูกลอตเตอรี่แต่อย่างใด
ผู้หญิงคนนี้นะฮะที่ตะโกนลุงตู่อยู่ต่อลำรำนี่คือคุณภารณี
ธนาคมานุสรนามสกุลคุ้นไหมเป็นแม่ของคุณชัยวุฒิธนาคมานุสร
ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
มากับพร้อมกับเพื่อนแต่งตัวสวยงามสีสันสวยงามมารำแก้บนตะโกนแบบนี้
ถวายต่อองค์พ่อสารหลักเมืองสิงห์บุรีเมื่อวาน
หลังจากที่วันที่สามสิบที่ผ่านมาตอนบ่ายสารรัฐมนุนก็วินิจฉัยให้พลเอกประยุจันทร์โอชานะครับ
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อเนื่องไปได้ถึงปีหกแปดนั่นแหละ
ก่อนหน้านี้เธอมาขอพรแล้วก็บนเลย
บนขอให้ท่านประยุทธ์แค้วคลาดปลอดภัยกลับมาทำหน้าที่นายกต่อไป

ส่วนคุณชายวุฒิก็โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความเชื่อมั่นว่าผลเอกประยุทธ์จะเป็นคนตรงไปตรงมาแบบนี้
แล้วก็มีความจริงใจและตั้งใจในการทำงานเพื่อแผ่นดินนะครับ
ทีแรกดิฉันนึกว่าอะไรรู้ไหมนึกว่าคุณแม่ของคุณชัยวุฒิอะ
คือหลังจากที่มารำเสร็จเรียบร้อยดีใจที่บิ๊กตู่ได้อยู่ต่อ

ก็ได้ก็ได้เพราะว่าก็รอดพ้นจากการจะตัดสินอะไรแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
ครั้งห้าครั้งได้ประมาณนี้นะครับ เอาละค่ะ